คุณธนกรเนี่ยเขาเคยบอกมาว่าก่อนว่าวันหนึ่งถ้าสมมตินายกตู่ไม่อยู่พวกเราจะคิดถึง
ใช่เขาเคยพูดว่า เขาเคยพูดเลยเราไม่เห็นลุงตู่มานานแล้วนะฮะ
เราไม่เห็นลุงตู่ตั้งแต่วันที่ไปเยี่ยม ทำเนียบ ตั้งแต่วันที่เออลุงตู่มาแถลงข่าวสักสามไหมสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ไหมคะ
ประมาณประมาณ แต่ไม่ ถึงเดือน ใช่ ต้น สาม อาทิตย์ แต่ ถือว่าเป็นการออกสื่อในรอบเกือบเดือน ของลุง ตู่ เอออ่า ต้นเดือนเนี้ยต้นเดือนเนี้ย ครับ อืม
หลังจากคุณธนกรเนี่ยวังบุญคงชนะสอสอบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างชาติเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คครับความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งหลังจาก ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เอาตรงเขาบอกน้อยครั้งที่จะลุงตู่
แทบจะไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะเลยคุณธนกรระบุว่าคิดถึงจึงมาหา นั่น
ไม่ได้เจอลุงตู่มานับเดือนแม้พูดคุยไลน์กันทุกวันจึงไปเยี่ยมด้วยความคิดถึง
พูดคุยกันนานกว่าร่วมสองชั่วโมงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข
ลุงตู่สดชื่นสุขภาพดียิ้มแย้มแจ่มใสและก็ยังถามถึงทุกคนที่เคยไปร่วมงานกันมา
แม้ลุงตู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ลุงตู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วนะฮะ
แต่ขณะเดียวกันลุงตู่ยังเป็นห่วงบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมั่นคั่งยั่งยืน
แล้วที่สำคัญเนี่ยลุงตู่ฝากความห่วงใยฝากความคิดถึงฝากความปรารถนาดีมายังคนไทยทุกคน
คุณธนกรยังได้ถามลุงตู่ว่าลุงตู่ได้ดูติ๊กต๊อกบ้างไหม

ไม่ใช่เขาบอกติ๊กต๊อกภาพรวมเนี่ย มีแต่คนคิดถึงลุงตู่นะ
มีแต่คนคิดถึงลุงตู่คิดถึงท่านเพราะว่าผลงานที่ท่านถูกนำออกมาโพสต์เต็มไปหมดเลย
ไม่ถูกด้อยค่าเหมือนสมัยตอนท่านเป็นนายกเลยท่านก็ถามว่าเพราะอะไรล่ะ

เอ ไอ อุ้ยอุ้ยพี่มดอะ เอ

ดูเข้าไปดูคอมเมนต์ดูเข้าไปดูจำนวนผู้ติดตาม
ก็รู้แล้วเนาะไหนของจริงของปลอมแล้วเดี๋ยวนี้
วิธีการเช็คสมมุติก่อนที่เราจะดูเนี่ย
เอาง่ายคุณเข้าไปไอ้พวกที่ด่า
ด่าหรือพวกที่อวยผิดปกติ

มีเพื่อนกี่คนในลงรูปเนี่ยมีคอมเมนต์คุยกับเพื่อนไหม

คุณจะเปิดร้อยอะเขาพันอะเขาหมื่นอะเขา
สมมุติมีคนจ้างให้คุณเปิดเขาแล้วเท่าไหร่ห้าร้อยบาท
ก็เปิดแล้ว ห้าร้อยพันหนึ่งถูกต้องไหมเอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ ก็นั่งไปสิวันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรนั่งพิมพ์ไปสิ เอาก็เอาสิ พิมพ์ไปสิ
นั่งพิมพ์ไปสิ มากกว่าเงินเดือนที่เรามานั่งทำงานกันอีก
ถูกต้องไหมครับคุณธนกรก็ตอบเนี่ยนายกก็ถามเหมือนกันว่า
สมัยตอนที่เขาเป็นนายกทำไมถูกคนด้อยค่าเยอะเหลือเกิน
คือของจริงที่ประชาชนแสดงออก ยืนยันว่าท่านทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง นั่นไง ครับ
มีผลอย่างชัดเจน วันนี้มีความสุขมากที่ได้เจอได้ชวนท่านไปไหว้พระพักผ่อนต่างจังหวัดบ้าง อ่าฮะ
แต่ลุงตู่บอกว่าช่วงนี้ขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก่อน
เพราะที่ผ่านมาเก้าปีเต็มนะฮะต้องเกินเก้า
เพราะตอนสมัยเป็นผอบทบด้วย แล้วก่อนเป็นผบทบท่านก็มีตำแหน่งมาตลอดถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง
เขาบอกว่าตอนนี้ขอใช้เวลากับครอบครัวเต็มที่แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวมานาน
จากนี้ค่อยว่ากัน คุณธนกรทิ้งท้ายด้วยว่าขอทำความเข้าใจท้ายสุด
วันนี้ลุงตู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ผมก็ไปเยี่ยมเยี่ยลุงตู่ตามปกติในฐานะคนที่ผมเคารพรักนะฮะอย่าโยงการเมือง

ไม่เครียด เป็นว่าไม่เครียดแหละคือใครที่มาอยู่ตำแหน่งเนี้ย

คนก็เพ่งเล็งแล้วก็วิภาควิจารณ์
คือเอาจริงถ้ามินเข้ามินว่าต่อไปเนี่ย

เพราะว่า คนจับจ้องแล้วก็ ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ปัญหามันเยอะถูก

สิบเก้า วันนั้นร้องเพลงกับสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
ใจสู้หรือเปล่าใช่ไหม อ่าใช่

ก็เปลี่ยนเป็นนายกเศรษฐา ครับ

ลา
เพิ่มเวลา